ช่วงนี้นี่ออกมาทักทายตามบ้านเยอะ

สองจังหวัดวันนี้ที่จะพาไปดูกัน
ช็อกค่ะตื่นมาเนี่ยอยู่

โอ้โห ตกอกตกใจนะคะก็ต้องเรียกกู้ภัยกันเข้ามา
แต่ว่าภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นภาพในจังหวัดพัทธลุง
เกิดขึ้นสองเหตุเลยเนาะ สองเหตุการณ์คุณตาวัยแปดสิบแปดปีค่ะ
เห็นงูกำลังจะมาฉกภรรยาที่นั่งห้อยขาอยู่บนแคร่
ทำไงคะ นะคะ อุ้มคุณยายออกไปจากแคร่เลยค่ะ ตกใจทำอะไร ไม่ถูกคุณ ตา วัยแปด
แปด ปี อุ้มคุณยายออกไปเลยอย่างเงี้ยเหรอ?
คุณยายนั่งอยู่ตรงนี้พอเห็นงูปุ๊บคุณตาอุ้มออกไปเลย
คุณยายปลอดภัยแล้วก็เรียกกู้ภัยเข้ามาจับงูค่ะ
ภาพที่เห็นนี่คุณตากำลังเล่าเลยนะคะ
ให้ผู้สื่อข่าวฟังถึงวินาทีที่คุณตา
ก็คือนายเวียงชัยจงเกตอายุแปดสิบแปดปีเขาไปเจองูจงอาง
งูเนี่ยเลื้อยมาจากใต้ตู้กับข้าว
กำลังจะเลื้อยเข้าไปขดตัวอยู่ใต้ตู้เสื้อผ้า

ที่นางเลี้ยงจงเกตอายุแปดสิบแปดปีภรรยาเขานั่งห้อยขาอยู่
ทันทีที่เห็นนี่นะตาไม่รอช้าเลย

อุ้มยายออกมาจากจุดเกิดเหตุได้อย่างปลอดภัย
แล้วก็ไปตระโกนเรียกเพื่อนบ้านให้ช่วยแจ้งกู้ภัยมาจับงูกันหน่อย
กู้ภัยเข้ามาถึงพร้อมอุปกรณ์ค่ะ
มาช่วยกันจับงูจงอางเพศเมียโอ้โหความยาว
คุณสามเมตรอะค่ะ
ยาว มาก ตัวใหญ่มากนะ คะ โอ้ตัว ใหญ่ค่ะ
เมตรนอนขดอยู่ใต้ตู้เสื้อผ้าข้างฝาผนังบ้าน
เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องใช้ตะขอไม้ไปคล้องหัว
ดึงตัวงูออกมาใช้เวลาสองนาที
ตัวดำตัว ดำเมี่ยมเลยอะ
โอ้คุณจุธารัฐตัวใหญ่มากเลยดูสินะคะ
ชาวบ้านเห็นแบบนี้ก็แตกตื่นตกใจค่ะ
มามุงดูกันนับยี่สิบคนเลยนะคะ
คือเอามือถือมาถ่ายไม่เคยเจองูตัวใหญ่ขนาดนี้มาก่อน
นะคะ โอ้โหนี่ก็วิ่งกันป่าลาบ
พอออกมาก็วิ่งกระเจิงเลยเหมือนกัน
คุณผู้ชมไปดูกันอีกหนึ่งพื้นที่กันจังหวัดสงขลาค่ะ
นายสุภาพภัยบูลสวัสดิ์อายุหกสิบหกปีเนี่ยค่ะ
โอ้โหตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยอะ

นอนอยู่ใต้ที่นอนใกล้กับที่นอนของเขา
ที่นอนของคุณสุภาพภัยบูลสวัสดิ์
พิษมันรุนแรงกว่างูเห่าอีกนะงูจงอางเนี่ยคุณ
จริงค่ะแล้วเขาตื่นมาเห็นงูขนาดนี้ใหญ่แบบนี้สะดุ้งสิคะ
นะคะเลื้อยอยู่ข้างที่นอน

แจ้งกู้ภัยแล้วก็ช่วยกันจับงูนะคะ
พันรอบเอวเลยค่ะ พันรอบเอวเจ้าหน้าที่เลยนะคะ
เจ้าหน้าที่เขาก็นำอุปกรณ์เข้าไปจับนะคะ
เจ้างูนิ่มก็ไม่ได้ยอมให้จับโดยดีแหละ

สุดท้ายก็จับได้ใช้เวลา สิบห้า นาที
วัดความยาวได้เนี่ยนะสามเมตรยี่สิบเซนติเมตร
น้ำหนักร่วมๆสามกิโลกรัมเลยอะโอ้โห
จับใส่กระสอบอะค่ะแล้วก็นำไปปล่อยสู่ธรรมชาติที่เทือกเขาน้ำค้างนะคะ
ทำไมถึงออกมาในบ้านคนกันหมดเลยเนาะงูช่วงนี้นะ
คือเจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาได้บอกไว้เหมือนกันนะ
ว่าตอนนี้ที่งูออกมาเยอะในพื้นที่ภาคใต้อาจจะเป็นด้วยอากาศที่ร้อน
เขาก็เลยออกมาจากพื้นที่เขามาคือไปหาที่